เก่งเนี่ยนะคุณแม่ขับรถ

คนขับรถไฟนายมานิดเศรษฐีชัยชนะก็ให้การกับตำรวจ
สพบางโทรัฐแบบนี้ค่ะครับตอนที่ลงสะพานมา
รถเก่งคันนี้ขับตีคู่กันมาแล้วเหมือนจะเลี้ยวเหมือนกับจะชะลอ
ก่อนที่จะขับตัดข้ามทางรถไฟมานะคะ
คนขับรถไฟบอกว่าเปิดหวูดแล้วแล้วก็เตรียมเบรกแล้ว
คือไม่แน่ใจว่ารถเก่งคันนี้จะข้ามทางรถไฟมาหรือเปล่า
เพราะว่าเห็นตีคู่กันมาแล้วก็ดูเหมือนจะชะลอ
ไม่แน่ใจว่าในรถเก๋งเปิดเพลงดังหรือเปล่าหรือทำไมถึงไม่ได้ยินเสียงเตือน
ขับตัดข้ามทางรถไฟมาเลยอะค่ะรถไฟก็เลยพุ่งชนแบบนี้
ทีมข่าวของเราส่งคุณระวีการแก้ววิจิตรลงพื้นที่ไปนะคะ
ไปคุยกับชาวบ้านแถวนั้นแล้วก็ไปคุยกับคนที่ไปช่วยเหลือค่ะ
เขาก็เล่าให้ฟังว่าตัวเขาเนี่ยกับญาติญาตินั่งอยู่หน้าบ้านแล้วบ้านอยู่ใกล้ทางรถไฟ
เห็นแล้วรถเก่งคันนี้ขับข้างทางรถไฟมาอีกฝั่งหนึ่ง
เป็นจังหวะเดียวกันกับที่รถไฟกำลังมา
ตอนจังหวะนั้นเธอบอกว่าเธอไม่ได้ยินเสียงหวูดรถไฟนะคะ
เพื่อนบ้านบอกแบบนี้แถวนั้นเขาบอกเขาไม่ได้ยิน
รถไฟก็เลยชนรถเก๋งแบบชนอย่างจังเลยเธอกับญาติญาติก็เลยรีบเข้าไปช่วย
ถ้าเด็กขอชีวิตเราต้องช่วยเด็กหนูก็ตัดสินใจงัดเอาเด็กออกมา
เราต้องช่วยเด็ก หนูก็ตัดสินใจงัดเอาเด็กออกมา แล้วก็อุ้มแม่ออกมาจากรถคุณแม่คือสามทีเหมือนจะไปค่ะ
พวกหนูก็ตัดสินใจอุ้มแม่ออกมาเพื่อให้มีอากาศหายใจให้เขามีหายใจได้ค่ะ
แล้วก็ที่เหลือก็เอาแม่ออกมาเสร็จแล้วก็งัดรถ
เพราะว่าน้องสาวบอกว่ามีเด็กแปดเดือนอยู่ในรถ
แต่มันออกไม่ได้ต้องให้รถไฟถอยหลังแต่รถไฟก็ไม่ถอย
หนูก็ถามว่าทำไมไม่ถอยมันมีเด็กแปดเดือนติดอยู่
ช่วงที่รถวิ่งชนเข้ามามันเป็นเด็กอะค่ะ มันมันหนีบขาเด็กอยู่
ก็ทุกคนก็ตัดสินใจยกรถสิบกว่าคน แล้วก็เอามือช้อนเหล็กอะ
คือถ้าลากไปแขนก็ต้องขาดคนหนึ่งคนใดคนหนึ่งต้องขาดอยู่แล้ว
เพราะว่าเราเอามือของเรารับเหล็กเอาไว้แล้วก็ให้เด็กไม่โดนเหล็ก
แล้วก็งัดเด็กออกมาได้แล้วก็ ดูดปากเด็ก
เด็กก็สำลอกออกมาแล้วก็ร้องทุกทีรถไฟจะต้องเปิดอูดก่อน
ขึ้นสะพานทุกครั้งแต่ณเมื่อวานนี้คือไม่มีอูดอะไรขึ้นมาเลย
มาถึงอีกทีคือชนแล้วแล้วก็เปิดอูด
คนขับรถไฟยืนยันว่าเปิดหวูดก่อน ครับ
แต่ว่าชาวบ้านบอกว่าไม่ได้ยินแล้วก็ลักษณะมันเป็นเนินแบบนี้ค่ะ
ทีมข่าวของเราบอกว่าก่อนจะถึงจุดเกิดเหตุสักห้าร้อยเมตร
มีทางแยกมีสัญญาณบอกให้ระวังรถไฟ
แต่ในจุดเกิดเหตุไม่ได้เป็นทางแยกหลักที่ให้รถยนต์วิ่งผ่านค่ะครับ
ทีนี้นักข่าวของเราก็ไปคุยกับ คุณลุงโกแก่ครุฑนาค
คุณลุงอยู่แถวนั้นก็เล่าให้ฟังว่าเส้นทางข้ามทางรถไฟในจุดเกิดเหตุเนี่ย
เป็นเส้นทางที่บริษัทแห่งหนึ่งเขาทำเอาไว้
เอาไว้ใช้ขนดินเพื่อเข้าไปก่อสร้างในโรงไฟฟ้าเซลล์แสงอาทิตย์เมื่อสองปีก่อน
ตอนที่มีการก่อสร้างเนี่ยคุณลุงเป็นคนดูแลไม้กั้น
เป็นคนดูแลสัญญาณจราจรตรงนี้แต่พอก่อสร้างเสร็จนะคะ
เส้นทางตรงนี้ก็กลายเป็นเส้นทางที่ชาวบ้านในพื้นที่ก็ใช้สัญจรผ่านไปมา
ช่วงก่อนเทศกาลสงครานที่ผ่านมามีเจ้าหน้าที่ไปติดป้ายห้ามผ่านแล้วนะคะ
แต่ว่าเส้นทางนี้คนก็ยังใช้งานอยู่โดยเฉพาะคนในพื้นที่จะรู้ว่ามันใช้งานได้
ก็จะใช้เวลาแบบข้ามผ่านตรงนี้มันอาจจะแบบทางลัด
ไม่ต้องไปไกลอะไรแบบนี้นะคะผู้สื่อข่าวก็เลยไปคุยกับคนเจ็บนะคะ
คนที่ขับรถเก่งคันที่ถูกรถไฟชนนะคะตอนนี้เธอกับลูกปลอดภัย
วันนี้คุณหมอก็จะให้กลับบ้านได้แล้วเธอบอกว่าวินาทีที่เกิดเหตุเนี่ย
ก่อนจะไปถึงจุดเกิดเหตุสังเกตตั้งแต่เส้นทางตรงสามแยกแล้วว่า
มันไม่มีรถไฟมาไม่เห็นรถไฟจริงเธอก็เลยเลี้ยวขวา
ทางรถไฟไปแล้วก็เลี้ยวซ้ายข้ามทางรถไฟในจุดเกิดเหตุ

เราดูแล้วว่ารถไฟยังไม่มาแล้วรถไฟไม่เห็นไม่มีเสียงวูดนะคะ เรา
ก็เลยขับรถเลี้ยวขวาเพื่อเพื่อเอ่อเรียกว่าอะไรอะคู่ขนานกับทางรถไฟอะค่ะ ค่ะ แล้วก็ชะลอชะลอจะข้ามทางรถไฟเพื่อไปไฟฟ้า ค่ะแล้วช่วงชะลออะเราก็ดูแล้วมันไม่เห็นรถไฟแล้วก็ถามเด็กแล้ว
ลูกแล้วว่าได้ยินเสียงรถไหม หนูไม่ เพราะว่าตัวเราเองก็ไม่ได้ยินแล้วเราไม่เห็นเพราะเราดูแล้วเราไม่เห็นรถ
พอช่วงขับรถขึ้นไปอะอืดขึ้นไปเนี่ย
กลางกลางสะพานพอดีเลย
กลางสะพานพอช่วงจะลงหันไปมองปุ๊บ

มันแบบพอดีเลยค่ะรถจะถึงตัวแล้ว

รถไฟมาแต่แบบคือรถไฟ

เป็นหินลูกรังอะค่ะ แล้ว ทีเนี้ยแล้วรถรถยาริสมันค่อนข้างโหลดเตี้ย มันโหลดเตี้ยแล้วมันจะขึ้นสูงมันจะขึ้นเร็วไม่ได้มันต้องต้องแบบ ไปตีที่ขวาสุดแล้วก็มาชะลอมาดูซ้ายดูขวาก่อนก่อนที่จะส่งขึ้นไปเบาๆ ค่ะ อืม
ตัวคนเจ็บเนี่ยนะคะบอกว่าจริงแล้ว
ปกติสามีจะเป็นคนขับรถ
แต่สองสามวันที่ผ่านมารถจักรยานยนต์เสีย
เธอก็เลยต้องไปรับส่งสามีไปทำงาน
เหตุการณ์นี้ก็เป็นอุทาหรณ์ให้กับครอบครัว

นี่โชคดีนะคะที่ตัวเธอกับตัวลูกเนี่ยปลอดภัย
ตอนนี้ก็ประสานทางประกันให้ไปเจรจากับตำรวจ
เรื่องของการดำเนินการตามขั้นตอนของกฎหมาย
เธอก็ยืนยันว่าเธอไม่เห็นรถไฟจริง

อย่างน้อยก็โชคดีที่ปลอดภัยทุกคนนะครับ